ชูวิทย์ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
แล้วก็นอกจากจะรับฟังข่าวสารวิเคราะห์เนื้อหาที่เป็นประโยชน์
แล้วก็น่าสนใจในมุมมองของคุณชุวิตแล้ว
เรายังแจกเสื้อยืดเหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกติกากันไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเสื้อยืดนี้
แล้วก็แสดงความคิดเห็นในประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเข้ามา

สามข้อความที่ถูกใจก็รับเสื้อไปเลยรอรับกันที่บ้าน
กันไปต่อเนื่องถึงหกตุลาคมนะคะ
วันนี้เราจะตีแสกหน้าเรื่องคดีที่เป็นอุทาหรณ์ของสังคมสองเรื่องก็ค้ายาค้ามนุษย์คุณ
คือท่านผู้ชมครับ สองเรื่องนี้แหละครับที่ตอนนี้ ความร้อนแรง
เพราะว่ามันเป็นวาระแห่งชาติคือรัฐบาลเอาเรื่องนี้แหละครับ
ค้ายา ค้ามนุษย์ สองเรื่องนี้แหละครับค้ายาถามว่ามันทำให้สังคมเนี่ยเสียหายรุนแรง
ทีนี้กระบวนการค้ายาเดี๋ยวผมจะอธิบายไล่เลี้ยงมาให้ดูเลย
ว่าตั้งแต่โรงงานเนี่ยมาจนถึง ผู้เสพ
ผู้ที่เป็นผู้ค้าลายย่อยเราเรียกว่าผู้ค้าลายย่อย
กับการค้ามนุษย์เนี่ยคืออย่าล้อเล่นไปนะครับท่านผู้ชม
กับการค้ามนุษย์ถามว่าจ้างเด็กต่ำกว่าสิบแปดทำงานได้ไหม
คือทำงานได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะต้องไปขอใคร
มีเงื่อนไขแบบไหนบ้าง มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะฮะ
และอะไรที่ทำไม่ได้เพราะว่าบางคนไม่รู้
สู้ไปเมื่อวานผมบอกคุณนิวไม่มา
สู้ติดแน่ แพ้ติดนาน สารภาพติดพอประมาณ แพ้ แต่
คือคำพูดนี้แหละครับที่ผมใช้คนไม่เข้าใจ
อย่างในกรณีของนายปุญญวัฒน์ซึ่งเป็นแฟนเอมมี่
วันหนึ่งตอนจับกลุ่มพูดละส่ำละสักยอมรับแล้วก็ซื้อมาขีดละสี่
ในวันแรกที่ถูกจับกลุ่มอะ
ท่านผู้ชมครับไอซ์ก็คือหัวเชื้อนะครับ
มีความบริสุทธิ์สูง เป็นหัวเชื้อเอาไปทำยาบ้าล่ะครับ
ยาบ้าเนี่ยบางครั้งมันมีบางโรงงานผลิตมีแป้งเยอะยาน้อย
ทางตำรวจเขาจะต้องเอาไปตรวจสอบว่า
มีสารบริสุทธิ์ที่เรียกว่าเมดเอ็มฟาติมีนเยอะแค่ไหน
ถ้ามากกว่ายี่สิบกรัมโทษหนักครับ
ซึ่งไอซ์นี่แหละมีเมดแอมเฟตามินเยอะมาก
เยอะครับก็พูดง่ายว่าเกือบบริสุทธิ์แล้วนะฮะ
ดังนั้นถามว่าเจ็ดสิบกรัมที่จับจากนายปุญญวัฒน์หรือนายพล
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับเรื่องการค้ายาก่อน
เพราะว่าเป็นเรื่องคดีสำคัญวันนี้ เขาก็เอาตัว
นายบุญวัฒน์หรือนายพลนะฮะชื่อพลนะฮะแฟนเอมมี่
คือเอมมี่นี่เป็นดาราดัง
อดีตนางเอก เจ้าของวลีเด็ด เป็นอะไร

แต่ยังว่าล่ะครับเมื่อหลงทางผิด
เขาบอกว่าหลงทางเสียเวลาหลงเสพยาเสียอนาคต
ทางมันจะไม่เป็นมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะว่าเสียอนาคต
เพราะวันนี้เขาเอาตัวส่งสารมินบุรี
ไม่คัดตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะครับคนก็ไม่มีใครไม่มีญาติจะประกันด้วย

เพราะว่าโทษก็หนักอยู่เป็นคดีแรง
ทีนี้ก็ปฏิเสธแล้วครับเรื่องของเรื่องคือที่ผมจะเล่าให้ฟังคือค่ะ
ทั้งสองเนี่ยปฏิเสธแต่ตำรวจตั้งข้อหาอะไร จำหน่าย อืม
เพราะว่ามันมีหลักฐานเยอะไงทั้งอุปกรณ์การเสพเครื่องชั่งต่าง
โอเคหลักฐานเนี่ยจะพิสูจน์ว่า เสพ
เสพเนี่ยเสพอยู่แล้วล่ะเพราะเสพด้วยก็ขายด้วย
ทีนี้กรณีแบบนี้เขาเรียกว่าลายย่อย
ก็เหมือนกับบุหรี่ล่ะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาเอาไปแบ่งออกจากตัวซองและเอามาใส่ถุงขายทีละสามมวลห้ามวล
นะฉันใดฉันนั้นพวกนี้ก็จะมีถุง ถุงแบ่งถุงซิปล็อกเล็กๆแหละครับ เออ เป็นแบบซิปล็อก
ถ้ารักษณะนี้ก็คือหลักฐานส่วนหนึ่ง
ซึ่งตำรวจใช้ในการบันทึกการจับกลุ่มก็เข้าไปจับแล้วพบ
มาจนถึงกระบวนการ ที่นายพลหรือนายปุญญวัฒน์นะหรือ พันธุ์
เอาล่ะเราเริ่มต้นจากที่ไหนดี

ท่าขี้เหล็กนะซึ่งในบริเวณท่าขี้เหล็กเนี่ยของพม่าเนี่ย
มีโรงงานผลิตอยู่เป็นจำนวนมาก
โรงงานนะโรงงาน เรียกว่าเกลื่อนเมืองเลยนะ นะ
โรงงานพอเอาเข้ามาปุ๊บ เราต้องการอะไรครับ
ต้องการจับมือขนถูกไหมครับ

มันจะมาได้ยังไงมันจะลอยมาหรือครับ
มันก็ต้องมีที่เรียกว่าเหมือนกับโรงงานธรรมดาล่ะครับ

ต้องขนส่งที่คุณไปจับเจอขับมาทียาไอร้อยโล
โลยาบ้าหมื่นเมตรแสนเมตร
มาแล้วแต่จะไปซุกซ่อนในกระบะซุกซ่อนหลัง
ซุกซ่อนนั้นทำท่าทางให้ผู้หญิงสวยขับรถมา

สอง สองนะครับโอ้โหสองจากโรงงานเลยส่งยี่ปั๊วก่อน
ยี่ปั๊วเนี่ยมีหมื่นเมตรนะครับขึ้นไป ถ้าเป็นไอซ์เนี่ย ค่ะ
ต้องเท่าไหร่ครับ ผมว่าต้องมีสักสิบโล โอ้แล้วเวลาเขาขาย
เขาขายเป็นกรัมนะ นะครับไอน้ำแข็งอะ
คือภาษาเขาเรียกว่าน้ำแข็ง เพราะมันเป็นเกล็ดขาว
ต้องมีสิบโลยาบ้าต้องมีหมื่นเมตรคือระดับยี่ปั๊ว
ยี่ปั๊วเสร็จก็จะต้องไปอะไรครับ อ่าซาปั๊วซีปั๊วอ่า ซาปั๊ว
นะฮะภาษานี้เขาเรียกกันอย่างนั้น นะ สาซาปัวซีปัวก็คือ ค่ะ
รายที่ย่อยลงมาอีกทีก็คงระดับเป็นพันเมตรหนึ่งโลจนไปถึงรายย่อย นะฮะ
รายย่อยนี่ก็คือระดับนายปุญญวัฒน์นี่แหละนะนายปุญญปัญญวัฒน์เนี่ย
ที่เป็นแฟนเอมมี่นี่เขาเรียกว่าลายย่อยค่ะนะฮะทีนี้ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่ง ชื่อที่ผมจะไม่เอ่ยไม่ได้ก็คือ
ผู้การโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานนะครับมีในตำรวจที่ผมจะเอ่ยในวันนี้
ผมบอกเลยมีท่านสมหมายกองวิสัยสุขซึ่งจับยาบ้าได้
จับยาไอได้เป็นปริมาณมหาศาลจริงๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ท่านผู้ชมครับอีกคนนึงก็ที่ผมเอ่ยไปผู้การที่เรียกว่าผู้การโจ๊ก
ค่ะผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ ส่วนตอนอีกเบรกหน้าเนี่ย
ผมก็ต้องเอ่ยถึงผู้การอีกคนนึง คนสำคัญเช่นการค้ามนุษย์ ค่ะ
ก็คือผู้การ กรชัยคล้ายคลึง นะฮะ กรชัย ค่ะ
ตำรวจทั้งสามเนี่ยผมถือว่าตำรวจน้ำดีนะ อ่ามีผลงานเป็นรูปธรรมค่ะ
อะดังนั้นมาที่ซาปัวมา ที่ซีปัวละนะกรณีรายย่อยแบ่งซองขาย ค่ะ
คือย่อยแบบเอาเป็นว่าคนที่มีตังค์น้อยสุดละ
จะซื้อกับรายย่อยนี่แหละ ก็มาซื้อจากรายย่อยพวกนี้ก็จะไปไหนอะ
ไปไหนคุณคิดว่าไปไหนสถานบันเทิงไง ไป อ๋อ
เออเอายาไหมเดี๋ยวจัดให้ นะเอาไอซ์ไปไหมอ่า ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็คือไปปล่อย ตามสถานบันเทิงเริงลม ต่าง อืม

เป็นแหล่งครับเป็นแหล่งที่พบปะเป็นแหล่งที่พูดคุยเป็นแหล่งที่จะขยายลายย่อย
ดังนั้นรายย่อยเนี่ยจะต้องมีอะไร
ตาชั่งถูกไหมครับตาชั่งที่จะชั่งยาขายมีซองแบ่งถูกไหมครับ
อันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของพวกลายย่อยที่จะต้องมีแบบนี้
นะครับเหมือนตักอะไรแบ่งขายนะคะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยไปได้ตัวในนัทคือวิธีการสำคัญของลายย่อยก็คือ
คุณอย่าลืมนะครับมันจะขึ้นไปยังไง
คือต้องสาวกันไปตั้งแต่รายย่อยเลย ต้องสาวขึ้นครับก็คือ การขยายผล
ไหมครับเรื่องนี้คือการขยายผลนะครับตำรวจจับนายนัทได้
เมื่อจับนายนัทได้ก็ถามนายนัทเฮ้ย เอายามาที่ไหน
ซื้อยามาจากไหนค่ะมันคงยามันคงไม่ได้ลอยมา

นัทก็บอกว่าอ๋อเอามาจากไอ้พลใช่ไหม
ตำรวจก็ไอ้พลไหนติดต่อไอ้พลสิ ค่ะ

แจ็คพอร์ตตรงที่นายพลเนี่ยถามว่าสังคมสนใจเหรอ?

ถูกไหมครับถึงแม้เจ็ดสิบกรัมมันจะเกือบเกือบขีด
แต่โอ้โหเดี๋ยวนี้ท่านสมหมายจับทีเป็นกิโล
แต่ไม่ว่าเท่าไหร่มันมีปัญหาเท่านั้น

ถูกต้องครับสังคมสนใจคนที่เป็นบุคคลสาธารณะ
คนที่เป็นดารานะครับและบุคคลต่างเหล่านั้น
ในวันที่พูดคือวันที่โดนจับ

เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเขาพูดว่ายังไง
ระหว่างโดนจับกับตอนที่โดนคุยกับทนายแล้ว

แล้วมีผลยังไงสักครู่ช่วงหน้ามาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า กันหน่อยละกัน

โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดกับดารากับคนสาธารณะ

คำให้การวันแรกกับวันที่สองไม่เหมือนกัน
คือคุณนิวครับตอนที่ถูกจับนี่ตกใจใช่ไหม

นะครับคือเขาเนี่ยเอาหลักฐานเนี่ยก็ตอนที่คุณตกใจนี่แหละ

เพราะตอนคุณตกใจเฮ้ย โอ้โห หนักนะเนี่ย
ยกเว้นว่าจะยอมให้การเป็นประโยชน์
การให้การเป็นประโยชน์มีอยู่ในพรบยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชัดเจนครับ

เขาว่าไว้เลยครับว่าถ้าเกิดจากจะได้รับส่วนลด

หรือความผิดน้อยลงต้องให้การที่เป็นประโยชน์ต่อคดี
ครับก็ในเมื่อถ้าขึ้นแล้วผู้กระทำความผิดผู้ใด
ให้ข้อมูลที่สำคัญเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
สำคัญนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ในการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ
ต่อพนักงานปกครองต่อตำรวจนะครับ
หรือพนักงานสอบสวนศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าอัตราโทษ
ที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นก็ได้
ยังไงที่เรียกว่าเป็นประโยชน์เหรอคะคุณชุวิต?
สิ่งที่ว่าเป็นประโยชน์นะครับ
เช่นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ
ผมบอกว่าผมเอามาจากใคร
คือชี้ตัวได้เลยว่าใครที่เรารับมา

ไปตามไปเจอนะครับ

และสามารถได้ยาไม่ใช่ยาทีละครึ่งเม็ดเม็ดหนึ่งนะครับ
ไปตามจับได้นะครับมากขึ้น

ตำรวจเขาจับนายกอได้

ก็เอายามาจากในขอนะครับ
ปรากฏว่าตำรวจไปจับ ขอโทษครับนายขอได้
ได้ยาปริมาณมาก ห้าพัน เม็ดหมื่นเม็ด
อย่างนี้ก็ยื่นนะครับว่าขอให้สารลดนะครับ
เนื่องจากว่าได้ใช้ให้การเป็นประโยชน์
พนักงานสอบสวนก็จะลงนะครับว่าให้การเป็นประโยชน์

ใช่ครับ ทีนี้ในกรณีของ
กรณีของในพลเนี่ย ครับ

บอกว่าซื้อมาต่อจากใคร
แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าคือวันแรกกับวันต่อมาที่ให้การ

เอาอย่างนี้ก่อนนะฮะท่านให้ผู้ชมเนี่ย
ฟังจากชูวิตตีแสกหน้าในรายการแล้วเนี่ย

ได้คุยได้ในนัดคือตำรวจจับในนัดได้ก็ขยายผลถูกไหมครับ
ขยายผลนะบอกเฮ้ยไอ้นัทเองเอามาจากไหนซื้อยามาจากใคร
นายนัทบอกเลยว่า ไอ้นัทก็บอกเลยทันทีครับ
เพราะวันนั้นเนี่ยเพิ่งโดนจับนะฮะก็บอกเอามาจากนายปุญญวัฒน์หรือนายพล
ค่ะ นะฮะก็นายพลก็โทรหาไอ้พลไอ้พลไอ้นัทบอกขอยาหน่อย
ขอซื้อหน่อยวันนี้มีปาร์ตี้วันนี้มีปาร์ตี้พอดีเลยขอยาหน่อย
ค่ะพี่นะไอ้พลก็เคยขายให้นัทถูกไหมอ่า
มาเจอกูแถวผับแถวเทพลักษณ์นะ
คือไอ้พลเนี่ยข่าวลงผิดข่าวบอกว่าเป็นเจ้าของผับ
ไม่ใช่ ค่ะ เป็นผู้จัดการไม่ใช่ครับ
ก็ไปปล่อยยาที่นั่นแหละ
ไปปล่อยยาตามสถานที่ต่างสถานบันเทิงต่าง
วันนั้นมันก็อยู่ที่นั่นพอดีนะครับตำรวจก็ไปกับไอ้นัทก็รวบตัวไอ้พลได้นะครับ
ไอ้พลถามว่ายาอยู่ไหนไอ้พลไม่บอกงั้นบ้านอยู่ไหน
ก็ตามไปที่บ้านเลย ค่ะค่ะ บ้านอยู่สายไหมอยู่สุขาภิบาลห้า นะเอาแล้วอยู่กับใคร
อยู่กับแฟนครับ ไอ้พลบอกว่าอยู่กับแฟนนะครับเอามาอยู่กับแฟนอยู่กับสองคนใช่ไหมครับ
โอเค ก็ตาไอ้พล เอาไอ้พลไปที่บ้าน นะครับ ค่ะ
เปิดเข้าไปในบ้านก็เป็นบ้านจัดสรรนะฮะบ้านสุขแถวสุขาพิบาลห้าย่านสายไหม
ก็เข้าไปเปิดเข้าไปเพราะไอ้พลมีกุญแจไอ้พลก็เอากุญแจให้ตำรวจไขเข้าไป
ตำรวจก็ไขเข้าไปเข้าไปที่ชั้นล่างบ้านสองชั้นเป็นบ้านจัดสรรธรรมดานี่แหละครับ
นะครับอยู่แถวสุขาพิบาลห้า ในระหว่างนั้นเนี่ยได้ยินเสียงอะไร
เพลงตื๊ด เพราะไอ้พวกเนี้ยที่เล่นยาเนี่ยมันต้องฟังเพลงตื๊ดตื๊ดตื๊ดตื๊ด
แล้วก็เล่นยาไปด้วยคือยาไอเปิดเข้าไปชั้นสองก็ไปจ๊ะเอกับเอมมี่
โป๊ะเชะเลย อันนี้เหมือนกับโอ้โหจ๊ะเอเลยเอ๊ะไอ้นี่มันดารานี่
นะครับกำลังเสพยาอยู่นะครับในขณะนั้นเนี่ยก็เจอยาเจ็ดสิบกรัม
เห็นไหมล่ะครับเมื่อวานผมได้อธิบายแล้วการที่เป็นแฟนกันเนี่ย
มันหลีกเลี่ยงลำบากครับเพราะว่ายาเนี่ยอยู่ในบ้าน นะครับ ค่ะ
ไม่ได้ซุกซ่อน พบยาอยู่ในบ้านไม่ได้ซุกซ่อน อา
เห็นเป็นที่เปิดเผยเป็นที่ประจักษ์ จะบอกว่าเอ๊ะ ค่ะ
แฟนเอามาซุกซ่อนไว้ไม่เห็นจริงตัวเองเนี่ยก็เสพอย่างเดียว
ปฏิเสธยาก อืม ผมถึงบอกว่าผมเข้าใจนะ ว่าเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
จะต้องปฏิเสธ เอาแล้วอย่างคุณเอเม่ที่เขาบอกว่า
ยา ที่เขาเสพทั้งหมดมันเป็นของแฟนล่ะ ทีนี้นี่แหละครับตรงนี้เนี่ยพูดพูดได้ครับ
ค่ะ แต่ใครจะเชื่อนะพูดให้ศาลฟังศาลเชื่อหรือเปล่าล่ะครับ อื
เพราะที่ว่าณวันที่โดนจับบอกซื้อจากเพื่อนมาร้อยกรัม
ในพลเนี่ยบอกนะ นายพลบอกซื้อมาจากเพื่อนเนี่ยเท่าไหร่
ซื้อมากรัมนึงเนี่ยซื้อร้อยกรัมร้อยกรัมเนี่ยหรือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งขีดนะราคาเท่าไหร่ครับสี่หมื่นบาท
วันนั้นบอกวันนั้นบอกว่าซื้อมาร้อยกรัมในราคาสี่หมื่นบาท
และมาแบ่งขายต่อ นะครับแบ่งขายต่อกรัมละเท่าไหร่ครับหนึ่งกรัม
แปดร้อย กรัมละแปดร้อยนะกรัมละแปดร้อยไอ้นัทมาซื้อ
กรัมละแปดร้อยไปขายเท่าไหร่ครับ พันห้า อ่าไอ้นัทได้กำไรละ โอ้
เจ็ดร้อย ค่ะ นะฮะอ้าววันหนึ่งมึงขายสักสิบกรัม
มึงได้เจ็ดพันแล้วเนี่ยมึงไปค้าขายอะไรได้เจ็ดพัน
มันก็คิดทางรัฐแล้วครับว่าซื้อจากไอ้พลมาแปดร้อยกรัมละแปดร้อย
ไอ้พลรายย่อยมึงไปซื้อมา ร้อยกรัมหรือขีดหนึ่งขีดละสี่หมื่น
ได้กำไรเท่าไหร่ แปดหมื่นนะฮะมากำไรละ ได้กำไร
เพราะว่าไอ้พลเนี่ยเอาไปแบ่งขาย แบ่งขายเป็นขีดทีละแปด
กรัมละแปดร้อยร้อยกรัมก็แปดหมื่นกำไรสี่หมื่นแล้ว
กำไรอีกสี่หมื่น ค่ะ อ่าเห็นไหมนี่คือกระบวนการที่ผมบอกว่า
เมื่อมันมาจากที่โรงงานเนี่ยโรงงานใหญ่มายี่ปั๊ว
คือกำไรจุดทุกจุดนะฮะจนไปทั้งไปถึงรายย่อย
รายย่อยอย่างไอ้พลไอ้นัทมันเอาหมดนะครับเพราะเอาไปขายเจ็ดร้อย
มันซื้อมาซื้อมาจากไอ้พลแปดร้อยเอาไปขายพันห้า
กำไรเจ็ดร้อย บวกไปทอดๆไปฮะ บวกกันเป็นทอดๆไปอืม
ส่วนไอ้พลรับมาสี่หมื่นวันก่อนสารภาพบอกว่ารับมาสี่หมื่น
ขายกรัมละแปดร้อยทำมาแล้วประมาณปีหนึ่ง วันนี้บอกว่าไงครับ ค่ะ
ไม่เคยขายเสพอย่างเดียวหากขายจะเอายาไว้ที่บ้านทำไม
จะมาเสี่ยงเอายาที่บ้านเพื่ออะไรเพราะผมเนี่ยไม่ได้ขาย
เงินเดือนผมแค่สามหมื่นไม่เพียงพอต่อการซื้อยาเพื่อนเอามาฝาก
เอาแล้วมันคนละเรื่องกันเลยนะคะพูดอย่างหนึ่งวันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง
แล้วมันจะเชื่ออันไหนอะ ก็เพราะว่า วันนี้ถ้าพูดว่าขายเนี่ย
ก็โทษหนักสิครับวันนี้ก็ต้องพูดว่าเสพอย่างเดียว
เพราะถ้าเสพไปเนี่ยคุณนิวครับสี่สิบห้าวัน
ผู้เสพคือผู้ป่วย ถูกไหมครับ ต้องไปบำบัด ค่ะ
พูดต่อนายพลก็บอกอีกแล้วครับว่าวันนั้นเนี่ย
พันธุ์เนี่ยไลน์มาขอยาแต่จริงไม่ใช่ อืม

ก็คือไอ้ตำรวจเขาขยายผลฮะขยายผลไอ้พล

มึงก็ต้องขึ้นไล่หัวขึ้นไปแล้วครับ

มันก็ต้องไปเอามาจากใครสักคนหนึ่ง

เพราะยามันไม่ได้ลอยมาเฉยคุณนิวครับ

ปรากฏว่ามีอีกคนนึงครับชื่อพันธุ์

คนไม่รู้ไอ้พันธุ์นี่คือคนสำคัญนะ

หากินอยู่แถวเรียบทางด่วน

ชื่อย่อสถานบันเทิงนั้นด้วยไม้

จุดแล้วกันนะชื่อร้านไม้

ไม่โทรไม่ตีก็คือร้านพวกนี้เป็นร้าน
ผับสถานบันเทิงที่มีการขายเหล้านะครับ
มีผู้หญิงมีเด็กมีมาเต้นมีโคโยตี้

พันธุ์นี่ก็เป็นเด็กเก่าก็คือทำงานอยู่ในนั้น

และเป็นคนขายยาให้ไอ้พล อ๋อ

คือไอ้พลได้ยามาจากพันธุ์ฮะ ค่ะ
คนมาในข่าวบอกไอ้พันธุ์ไปซื้อยามาจากไอ้พล
ไม่ใช่ครับไอ้พลซื้อยามาจากไอ้พันธุ์พันธุ์นี่เป็นผู้
หญิง ไลน์สื่อสารกันทางไลน์เนี่ยหลักฐานก็ชัดเจนที่ไลน์ใช่ไหมคะ ก็วันก่อน วันนี้ก็บอกว่าอ่านายพันธ์ก็บอกว่ารู้จักนายพลมากว่าหนึ่งปีทำหน้า
ที่ส่งยาให้นายพลนายปุญญวัฒน์

อันนี้เริ่มแล้วมันมีการซื้อขายกัน
นะฮะไอ้พลได้ยามไปไอ้พันธุ์
ก็ไปปล่อยยาให้ไอ้นัท
ไอ้พลซื้อมาจากพันธุ์คนเดียวไหม

ก็มันติดต่อไอ้พันธุ์ได้คนเดียวนะ
ขณะนั้นไอ้พันธุ์ก็โดนรวบมา

บอกว่าประมาณเสพยามาอะไร

เนื่องจากเพื่อนในวงการชักชวนให้เสพยา ค่ะ
ไม่เคยซื้อยามาเองเพื่อนซื้อมาให้
ผมสงสารนะผมเข้าใจคือคนที่ผิดพลาดเนี่ย

แต่สังคมผมพูดให้สังคมฟังคุณนิวครับ

ว่าวันนี้เอมมี่พูดใหม่แล้ว

เพิ่งได้รู้จักกับนายพลมาสองเดือน

ทีนี้ต่อไปเอมมี่ถูกจับในขณะเสพยา
เม็ดเครื่องชั่งน้ำหนักอุปกรณ์การเสพนะครับ

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหนูเพิ่งคบหาเพื่อนมา

หนูไม่รู้ว่าเขามียาเสพติด
คุณนิวครับ คนเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ลำบากนะที่จะปฏิเสธ ค่ะ
บ้านก็บ้านตัวเองนะ
ยาเขาก็เอามาไว้ในบ้านตัวเอง
แล้วก็เห็นอยู่โดยที่ไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อน
อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้คือยาเนี่ยไม่ได้เก็บซ่อนไว้
ถ้าเกิดในปุญญวัตรหรือในพลเนี่ย
เอายามาแล้วซุกซ่อนไว้ขุดไว้ฝังไว้

กฎหมายให้โอกาสผู้กระทำความผิด

และให้ตำรวจขยายผลจับกลุ่มได้เพิ่มขึ้น
ซึ่งสามารถนำไปกล่าว

มีการขยายผลจับกลุ่มได้เครือข่ายมากขึ้น ค่ะ

หลักฐานตำรวจก็ชัดพอสมควร

มีทั้งถุงมีทั้งเครื่องชั่ง
และก็มีคนที่ซัดแล้ว

ส่วนพันธุ์ขยายต่อไหม

เออนะขยายต่อไหมว่าซื้อมาจากใครต่อ

คือเขาย้ายขึ้นขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป

ปั๊วก่อนแล้วขยับมาซาปั๊ว

ผู้การสุรเชษนะครับจับลายย่อยนะครับและส่งไป
ให้ใครพลตำรวจโทสมหมาย

อย่างผู้การอย่างพลตำรวจโทสมหมายเนี่ย
ไม่เอาหรอกครับไอ้พวกครึ่งขีดอะ

ท่านสมหมายนี่เอาประเภท

ท่านเคยจับไซสนะไงท่านบอกคนพวกนี้ไม่เอาไว้แน่

ผมถึงบอกว่ากระบวนการนี้มันต้องพึ่งพากัน
มันไม่สามารถที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งทำเองได้หรอกครับ
ทีนี้ไปโยงถึงเรื่องอะไร
ไปโยงถึงท่านผู้การกรชัย
ผู้การกรชัยคล้ายคลึง

คือผมเนี่ยจะพูดถึงตำรวจที่ทำงานจริงนะครับ
ผมไม่เอาตำรวจที่พวกทำงานเล่นเป็นตำรวจนักธุรกิจ

เพราะว่าการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นปัญหาอย่างร้ายแรงในปัจจุบัน
วันนี้มีเครื่องชื่ออะไรป่าเกิด
มันชื่ออะไรเกิดใหม่มันไปเปลี่ยนชื่อนะครับ
มันอาจจะชื่อไม่ได้ชื่ออะไรมันชื่อเกิดใหม่รวยจริงนะ
โอ้โหมันเปิดชื่อเปลี่ยนนามสกุลกันเลยครับ

อยากรู้แล้วนะคะช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ก็เรื่องใหญ่ค้ามนุษย์ก็ใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ
คือมันเป็นวาระแห่งชาติท่านผู้ชมครับ

อย่างนี้เนี่ยคุณนิวว่าเขาต้องฝึกไหม?
ต้องฝึกนะครับ

คือไม่สามารถที่จะมีทักษะเพราะอะไรครับ
เพราะทักษะเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือใช่ไหมแล้วหน้าด้านไหม
เพราะคุณไม่ได้เต้นคนเดียวนะครับคุณไม่ได้เต้นให้เพื่อนหรือว่าเต้นเดิมฟลอร์
แต่คุณเต้นให้คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยยืนนั่งดูเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะไม่เหมือนกันนะครับต้องหนาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นมีการสอนครับ อ๋อ
เกิดนี่คือในในใน ในเกิดใหม่นะครับคนนี้ที่ตั้งฉายาว่าป๋าเกิดเนี่ยเขาเป็นคนที่ตั้งสถานที่เนี่ยก็เหมือนกับค่ายมวยล่ะครับ เกิดใหม่
เทรนโคโยตี้เทรนเด็กฮะ
เด็กที่มาทำงานพวกนี้ก็จะอายุไม่มากเพราะเด็กอายุไม่มากเนี่ยสอนง่าย
เกิดก็จะหาเด็กที่อายุประมาณต่ำกว่าสิบแปด สิบหก สิบเจ็ดนะมาฝึกมาสอนนะ
พร้อมกับเมียและก็มีเขาเรียกว่าหัวหน้าเทรนเนอร์
ก็คือเป็นเด็กโคโยตี้เก่าทีนี้ถามว่าเอาไปส่งที่ไหน
ก็ไปส่งตามสถานบันเทิงต่างนี่แหละครับ

นี้ก็อาจจะมีหรือร้านแถวซอยนานา

แถวซอยคาวบอยสุขุมวิท ไป เส้นสุขุมวิทเยอะเลย
ส่งทีก็ทีหนึ่งห้าคนสิบคน
สลับไปที่นู้นบ้างที่นี้บ้างนะครับทีนี้ได้รายได้ยังไง
เด็กเนี่ยเมื่อไปเต้นเนี่ยต่อวันก็จะหักไว้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ ต่อหัว เนี่ยนะวันละสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ
ต่อคนนะต่อคนที่ไปส่งนี้สมมุติว่าผมมีสักสิบคน
คุณก็ได้สักสองพัน ก็นั่นน่ะสิครับวันหนึ่งเนี่ย
ถ้าผมไปส่งหัวหนึ่งเนี่ยส่งนะวันหนึ่งได้สามร้อยที่ผมหักนะ
หักค่าหัวนี่แหละก็เหมือนกับหักเปอร์เซ็นต์
ผมก็ได้สิบคนผมได้สามพันแล้ว เดือนร่วมแสนนะ
นี่ขนาดมีเด็กสิบคนนะถ้าผมมีเด็กยี่สิบคนล่ะ
โอ้โหสองแสนแล้วนะและยังไม่จบนะฮะ
เด็กเมื่อไปทำงานเนี่ยด้อมได้อะไรครับ
มีตั้งดริ้งไหมคะ ดริ้งได้ดริ้งครับดริ้งเขาเอาให้
ก็โดนหักเปอร์เซ็นต์อีกคือป่าเกิดเนี่ยหักหมด
ทีนี้กฎหมายว่ายังไงครับ

ครับการใช้แรงงานเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
คุณนิวทราบไหมครับว่าจริงเนี่ย

การจะใช้ได้ต้องขออนุญาตกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

จ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นลูกจ้าง
แต่กรณีที่ต่ำกว่าสิบแปดเป็นลูกจ้าง
นายจ้างต้องแจ้งต่อพนักงาน
ตรวจแรงงานภายใน สิบห้า วันนับ
แต่รับเด็กเข้าทำงาน นะครับ ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกด้วยครับว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย
ห้ามทำงานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้า
เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากอธิบดี

เขาบอกว่าห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างที่มีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี

สถานที่เต้นลำวงลองแงง
สถานที่มีอาหารสุราน้ำชาเครื่องดื่ม
จำหน่ายบริการมีผู้บำเลอและปรณิบัติ

รวมไปถึงสถานที่อันตรายเสี่ยงภัยต่างกับเด็ก

ก็คือแสดงว่ากฎหมายเขาบอกว่า

ต้องได้อนุญาตจากอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

ต้องได้รับอนุญาตจากสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด
คือเด็กเนี่ยกฎหมายแบ่งไว้เลยครับ
ในกฎหมายค้ามนุษย์เนี่ยสิบห้าถึงสิบแปด นะ ค่ะ
ในช่วงระหว่างนี้คุณรับเด็กอย่างต่างเหล่านี้ต่ำกว่าสิบแปดสิบห้าไปทำงาน
ป๊าเกิดเนี่ยเอาเด็กต่างเหล่านี้มาฝึกมาทำงาน
ปรากฏว่าเมื่อเต้นแล้วก็เอาไปส่งตามสถานที่ต่าง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่โอ้โหคุณเต้นอะไร

สองแง่สองงามนะแสดงในสถานบริการ ไม่คุณรู้คุณชูวิทย์แล้วคือว่า
นอกจากไม่เกินแล้วเนี่ยป่าเกิดก็ยัง
นอกจากเทรนแล้วก็ยังกระทำชำเลาเด็กอีก
เห็นบอกมีหลายคนที่โดนกระทำแล้วก็หลายครั้งด้วยนะคะ

จับเด็กมาฝึกมาสอนเสร็จแล้วก็กระทำชำเลาเด็กอีกต่างหาก

ผู้การกรชัยเนี่ย
เป็นการปราบปรามการค้ามนุษย์นี่ปล่อยไม่ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าอันนี้คือบ่อเกิด
บอกเกิดอะไรครับก็มันต่ำกว่าสิบแปด
เมื่อเอาไปปล่อยในสถานที่ต่าง

ยังเอาไปทำงานแล้วยังร่วมกระทำชำเลาเด็กอีก

พวกในหน้าพวกแม่เล้าต่าง
ทำแบบนี้เนี่ยเป็นบาปกรรมไม่สิ้นสุดเลย
คือเขามีระบายสีไว้ครับ
สีที่เป็นสีแดงก็คือปัญหาของการค้ามนุษย์ที่เข้มข้น
คุณนิวครับในกรุงเทพมีอยู่สองเขต

นี่นั่นแหละ ซอยอะไรอะ ข้าวสารเนี่ย นั่นคือเขตพระนครครับ ส่วนห้วยขวางก็แน่นอนแล้วครับ อ๋อ ห้วยขวาง

สีแดงสีเหลืองคือความเข้มข้นของปัญหาการค้ามนุษย์แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ผู้การกรชัยเนี่ยได้ติดตามนะเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์โดยตลอด
และปัญหาการค้ามนุษย์ก็ได้รับการแก้ไขปัญหาด้วยการติดตาม
คือเขาถึงลูกถึงคนคือลักษณะอย่างนี้เป็นตำรวจที่เราจะต้องเชียร์นะครับ
การทำงานของเด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดในสถานบริการต่าง
โดยเอาไปปล่อยโดยไปหากินนะครับเขาพูดกฎหมายเขาบอกว่ามีรายได้จากการ
หากินกับเด็กพวกนี้นะครับถือเป็นความผิดเขามีโทษนะครับ
หนักด้วยนะครับ สี่ถึงสิบสอง ปี โอ้ไม่น้อยนะ
สี่ถึงสิบสองปีตอนนี้ตำรวจก็รวบไปแล้วของซ้างศาล
คนที่ไม่เข้าใจบอกเด็กต่ำกว่าสิบแปดจ้างได้ไหมจ้างได้ครับต่ำกว่าสิบแปด
แต่ต้องให้อธิบดีกรมคุ้มครองสวัสดิภาพและแรงงานเป็นผู้อนุมัติ
โดยเฉพาะกฎหมายมีกำหนดไว้ว่าถ้าทำงานในสถานที่ต่างเหล่านี้ที่เป็นที่ล่อแหลม
ที่มีเหล้ามีสุรามีสถานที่ต่างกฎหมายไม่อนุญาตให้ทำครับ
อะถ้าไปขอจริงจะได้ไหมคุณชูวิทย์อธิบดีไม่เซ็นให้หรอกครับ
เหมือนอย่างกรณีที่ผมพูดเรื่องของไอ้พลที่มันเป็นแฟนเอมมี่แล้วก็ไปในคุกเนี่ย
แล้วก็บอกกลัวกลัวจะถูกทำร้ายผมก็บอกแล้วว่าทางอธิบดีกรม ราชทัณฑ์เนี่ยเขาคุกเนี่ยกรมคุก
เขาดูแลคนที่อยู่ในคุกนี้ยิ่งกว่าลูกอีกนะครับ
คือส่งไปที่ไหนเดินไปที่ไหนเวลาไหนเข้าเรือนจำเวลาไหนเข้าห้องนอน
หลายนายจะปล่อยออกมาไม่มีทางที่เขาจะโดนทำร้ายหรอกครับ
ว่าคู่อริในคุกเยอะไม่มีโอกาสได้มาเจอกันแน่นะ

ข้างนอกอันตรายกว่าครับ

มีการจำแนกลักษณะของผู้ต้องขังที่ผมบอกว่า
ประเภทไหนจะอยู่ด้วยกันอยู่แดนไหน
ถ้าเกิดเป็นคู่คดีกันเขาก็ไม่ได้จับอยู่ที่เดียวกัน

อดไม่ได้รับโทษไม่ได้อภัยโทษ
ถูกขังเดี่ยวถูกขังซอยถูกลดชั้นเยอะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะทำเข้าไปในนั้น
คุณนิวเคยเห็นพวกเสือไหม?
พวกโอ้โหเก่งกล้าอยู่ข้างนอกนี่ไล่เตะไล่ชก
มีปงมีปืนเข้าไปในคุกเนี่ยเป็นแมวป่วย

เพราะว่า กรมราชธรรมเขามีระเบียบมีการควบ
ถ้าไปมีเรื่องข้างในเนี่ยก็ต้องรับโทษไปอีก เป็นนักโทษชั้นเลวมาก
ไม่มีโอกาสได้แจ้งเกิดเลยนะ

ถ้าเป็นพวกต้องหังคดียาเสพติด
วิธีเดียวที่จะรอดก็คือร้อยทับสองครับ
ก็คือต้องสารภาพแล้วก็ต้องขยายผล

สู้ติดแน่แพ้ติดนาน ถูกต้องครับ

หลากหลายความรู้ค้ายาค้ามนุษย์วันนี้

ส่วนใครไลน์มารอรับเสื้อที่บ้านนะคะ
วันนี้ลากันก่อนค่ะเจอกันพรุ่งนี้